สองปอลุงตู่กับลุงป้อมวันนี้อารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีทั้งคู่เลยค่ะยิ้มแย้มแจ่มใส
ไปกันที่ปแรกก่อนแล้วกันนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
ท่านเดินทางเข้าทำเนียบนะคะ ก็เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยพยายามเข้าไป
จะเจาะไมค์ถามว่าเอ๊ะมีข่าวออกมาว่าจะมีการเสนอชื่อนะคะ
ของทางด้านบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์เนี่ยแล้วท่านเนี่ย
สนับสนุนเรื่องนี้หรือเปล่าตอบไม่ตอบไม่ตอบหรอกค่ะ
แล้วก็ได้แต่พูดสวัสดีจ้ะยิ้มให้สื่อมวลชนนะคะ
แล้วท่านก็ไปเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
คุณผู้ชมดูตอนบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ สวัสดีครับ
ไม่สองค่ะ ดีมาก นั่น มาทิ่มค้างเลย สวัสดีครับ นายกค่ะนายกจะสนับสนุน
ท่านก็ยิ้มสวัสดีทักทายสื่อนะแต่ว่าไม่ตอบคำถามนี้นะครับ
อารมณ์ดีค่ะแต่ทีนี้ไปถามผู้ที่มีข่าวก็แล้วกัน
เอ่ยอ้างถึงว่าจะมีการเสนอชื่อบิ๊กป้อมไปเป็นนายกรัฐมนตรี
และถามว่าบิ๊กป้อมจะตอบคำถามสื่อมวลชนหรือไม่
แต่ตอนมาบอกเลยว่าสีหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดี
เห็นนักข่าวบอกโปรยยิ้มหวานด้วยนะคะลองดูหน่อยค่ะครับ
อุ้ยทั้งสองปอสองลุงอะนะคะทั้งลุงป้อมนะคะลุงตู่ไม่ตอบอะไรเลยยิ้มอย่างเดียวเลยวันนี้ แต่นักข่าว
กระแสนะอารมณ์ดีจังนะทั้งสองท่านนะครับ